อันนี้เป็นความรู้นะเวลาเราจะขับรถ

เพราะเรามองไม่เห็นว่าข้างหน้าเนี่ยมันมีอะไร

แต่ว่าขับมาด้วยความเร็วแล้วจังหวะขึ้นไปถึงปุ๊บตายแล้วว่ะ
มอเตอร์ไซคันหนึ่งชะลออยู่กลางถนนนะคะเพราะเขาจะเลี้ยวขวาเข้าบริษัท ครับ
เบรกไม่ทันแล้วพุ่งชนมอเตอร์ไซค์เข้าอย่างจังจนมอเตอร์ไซค์ลอยกระเด็นไปอีกฝั่งนึง
ไปเจอเข้ากับกระบะที่สวนเลนมาชนกระเด็นไปอีกร้อยเมตร
คนขี่มอเตอร์ไซค์เสียชีวิตคาที่เลยนะคะส่วนคนที่ขับกระบะเองก็บาดเจ็บอีกเหมือนกัน
ตำรวจสพด่านคุณทศและกู้ภัยมาตรวจสอบอุบัติเหตุรถชนกันสามคัน
บนถนนสุรนารายในตำบลหนองไซอำเภอด่านขุนทศ
ตรงจุดเกิดเหตุมันเป็นทางแยกเข้าบริษัทเอกชนพอดีค่ะ
ตรงนั้นมีรถเก๋งสีดำจอดอยู่ข้างทางสภาพด้านหน้ารถพังยับเยิน
ภายในรถมีนางบรรจบอินวกูลวัยห้าสิบปีเป็นครูโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดชัยภูมิเป็นคนขับ

ข้างกันข้างทางพบศพนายนิพนธ์ลักษีจันทร์วัยสามสิบหกปีคนขี่มอเตอร์ไซค์
นอนเสียชีวิตอยู่ข้างทางเลือดไหลนองพื้นเศษชิ้นส่วนรถก็กระจัดกระจายไปทั่วบริเวณ
ห่างออกไปนิดนึงค่ะมีรถกระบะส่งของที่ชนกับเสาไฟฟ้า
ที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้หน้ารถพังยับเยินเลย
คนขับติดอยู่ในรถได้รับบาดเจ็บนะคะ
กู้ภัยก็รีบช่วยเหลือแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลด่านขุนทศ
สอบสวนทราบว่านางบรรจบเนี่ยขับรถเก๋งมาจากอำเภอเทพสถิตจังหวัดชายภูมิ
่งหน้าจังหวัดนครราชศรีมาขับมาด้วยความเร็ว
พอถึงจุดเกิดเหตุที่เป็นทางขึ้นเนินค่ะ
เบรกไม่ทันเพราะว่าจังหวะที่เห็นว่ามีรถมอเตอร์ไซค์ของผู้ตาย
ลออยู่กลางถนนจะเลี้ยวขวาเข้าบริษัทเนี่ย
มันก็ระยะกระชันชิดแล้วก็เลยพุ่งชนท้ายเข้าไปเต็มแรง
ทำให้มอเตอร์ไซค์เนี่ยกระเด็นข้ามเลนไปชนกับรถกระบะที่สวนมา
ก็เลยกลายเป็นโดนชนซ้ำสองจนรถและคนกระเด็นไปไกลถึงร้อยเมตร
คนขี่มอเตอร์ไซค์ก็เลยเสียชีวิตทันทีนะคะ
แล้วรถเก่งก็รถกระบะก็เสียหลักตกข้างทางไปด้วย
ตอนนี้เดี๋ยวต้องรอให้ผู้บาดเจ็บอาการดีขึ้นเล็กน้อยก่อนนะ
ที่จะได้สอบปากคำแล้วก็หาสาเหตุที่เกิดขึ้นอย่างละเอียดได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ